ในการประชุมครมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้พูดคุยถึงเรื่องของสุนัขข้างถนนที่เห็นในโซเชียลนะครับ
ก็เลยทำให้สงสารนะฮะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็เลยไปติดตาม
จนทราบว่ามีคนที่นำสุนัขตัวนั้นไปเลี้ยงแล้วนะครับ

ด็กตัวมันเล็กก็เลี้ยงอันนี้ทราบว่าเขาย้ายบ้าน
ไว้มันก็รอเจ้าของอยู่ตรงนั้นแหละ ก็ไม่อยากจะไปตามลงโทษเขานะ

บ้านผมมีสี่ห้าตัวแล้วไปกัดกันอีกทำไมล่ะ
ให้คนเข้าใจบุญเขาไปเลี้ยงเยอะแยะไป
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ขณะไปร่วมงานเปิดตัวโครงการใช้โทรศัพท์มือถือ
รับชำระเงินจากผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
บอกว่าเป็นห่วงสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง
หลังเปิดโซเชียลติดตามข่าวสารบ้านเมือง

พบว่าคนแชร์ภาพสุนัขสีน้ำตาลขาว
ถูกทิ้งไว้บริเวณเกาะกลางถนนในจังหวัดระยอง
เห็นแล้วก็น่าสงสารสงสาร
อยากจะช่วยเหลือคิดในใจจะขอมาเลี้ยงที่บ้านก็คงไม่ไหว
เพราะเลี้ยงสุนัขอยู่แล้ว สี่ถึงห้า ตัว
เอาเป็นว่าได้สั่งการให้พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
ไปตามหาสุนัขตัวนี้และให้การช่วยเหลือดูแลอย่างเต็มที่

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทราบว่า
มีคนนำสุนัขที่นายกบอกพาไปเลี้ยงแล้ว
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ทันที

มีนายธนกิจโชคชนะอุดม
เจ้าของร้านอิสวะแอร์ในอำเภอเมืองระยอง
เป็นผู้นำไปเลี้ยงและตั้งชื่อว่าเจ้ายี่แล้ว

ได้เจ้ายี่มาจากนายต้อยอีกทอดหนึ่ง
เพราะในต้อยเป็นคนไปจับมาจากจุดที่ถูกทิ้งไว้
และเห็นว่าตนเองชอบเลี้ยงสุนัขจรจัด

เพราะเจ้ายี่มี ยี่สิบ นิ้ว

สุนัข ยี่สิบ นิ้วมักจะให้โชคกับคนเลี้ยง
ยืนหงอยอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วมันก็ไปเอามามันก็สลึมสลือสลึมสลือมานี่มันก็โอเคนะ มันก็เดินไปขี้ข้างนอกเดินเยี่ยวข้างนอกได้แล้วมันก็กลับมานอนก็หมาหลังบ้านผมนี่ก็เก็บมาเลี้ยงทั้งหมดเลย ผมไม่เคยมีหมาพันธุ์เลี้ยง ด้าน
นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
เมื่อทราบข่าวก็สั่งการให้ประสุทธิ์จังหวัด
มาทำการฉีดยาป้องกันพิษสุนัขบ้า
และวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ
ให้กับสุนัขในบ้านของนายธนกิจทุกตัวด้วย
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน